เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินกรณีที่มีรถตกจากอาคารจอดรถมาเป็นระยะเลยนะ
ได้ยินบ่อยนะเหยียบคันเร่งผิดหรือใส่เกียร์ผิด
ว่าเป็นเกียร์เดินหน้ากลับกลายเป็นเกียร์ถอยหลังถอยตกห้างอีก
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีกแล้วนะคะ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
เป็นการถอยรถแล้วก็พุ่งทะลุอาคารจอดรถลงมา
รถตกลงมาถึงชั้นล่างเสียชีวิตสองคนค่ะเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
โอ้โหเหล็กนี่ขาดเลยนะคะ
เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตสองคนทราบชื่อคือ
นางสาวพรทิพย์บุญสิ่งศรีอายุสามสิบห้าปี
อีกหนึ่งคนคือนางสาวปัธมาพุทธศรีอายุ สามสิบห้า ปี
ทั้งสองคนเป็นชาวอำเภอเทพานะคะ
หลังจากเกิดเหตุทางห้างก็ได้กั้นพื้นที่ค่ะ
ห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่อย่างเด็ดขาด
ยกเว้นตำรวจและหน่วยกู้ภัยนะคะ
พบว่ารั้วเหล็กถูกชนพังไปทั้งแถบเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุถึงสาเหตุได้

แต่ว่าลักษณะรถที่ตกลงมาน่าจะเป็นการถอยหลังไปชนกับรั้วค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นความผิดพลาดของผู้ที่ขับขี่
ก็คือการเข้าเกียร์ผิดเป็นเกียร์ถอยหลัง
พอเข้าเกียร์ผิดแล้วก็อาจจะเหยียบคันเร่งส่งไปด้วย
หรือจะมาจากสาเหตุอื่นเจ้าหน้าที่ตอนนี้เร่งตรวจสอบค่ะ